แต่นาทีนี้บอกเลยว่าโดนตัวลูกปาดมงไปเรียบร้อยแล้ว
น้องแอบิเกลลูกรักของแม่ชม
งานนี้จะมีลีลาปาดโมงแม่อีท่าไหน
ไปชมกันในช่วง
โอ้โหคุณค่ะ
มาดูสายแฟร์ตัวลูกอย่างน้องแอบิเกลคนสวยเขา get ready
พร้อมจะไปซิ่งนอกบ้านกันสักหน่อยจ้า
บอกเลยเกิดมาเพื่อปาดมงแม่ที่แท้ทรู
ก็เรามาลูกสาวตัวมามานะคะ

แต่ความแซ่บส่งตรงผ่านดีเอนเอจากแม่ชมเต็มจ้าพี่
เนี่ยกว่าจะได้ออกจากบ้าน
ไม่ได้ดูเลิกดูยามอะไรหรอก
เพราะว่าคนเก๋เขาต้องทำสิ่งนี้
ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายถ่ายเร็ว

เรสสายเดี่ยวลายช้างไทย

กรุบกอดอกเท้าเอว

อยู่หน้าประตูแล้วแท้

พี่ feel โมเดลกำลังมา เอาโพส เจาะแจ๊ริม